มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
เห็นแล้วมันสบายอกสบายใจซะเหลือเกิน

น้องจันจิเนี่ยเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดไป ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา
อายุเท่าไหร่นะยี่สิบแปดปีปีนี้สดร้อนเลย
หลายคนก็ส่องอินสตราแกรมของทั้งคู่แหละว่า
จะมีโมเมนต์อะไรหวานให้ได้แคปมาเมาส์กันหรือเปล่านะคะ
แต่ท้ายที่สุดก็ไร้วี่แววค่ะก็ร้อนถึงฝ่ายชายนี่แหละ
ต้องเคลียร์ว่าจริงเนี่ยวันนั้นก็มีโมเมนต์หวานโรแมนติก
อะไรกับเขาบ้างอยู่เหมือนกันนะแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังมาริโอหน่อย
ค่ะ ตกลงของขวัญเป็นอะไรครับ ไม่มีครับ
เลี้ยงข้าวครับมีเค้กให้ ครับ

อะไรอย่างนี้ในวันพิเศษ อ๋อ

จ้ะ

ไม่มีก็บอกไม่มีเอาตรงตอนวันเกิดมาริโอจันจิก็ให้แค่ช็อกโกแลตนะ

เอาส่วนประเด็นสีสันจับใบดำใบแดงกี่ปีผ่านไปก็ต้องนึกถึงคนนี้เลยล่ะค่ะ
เจ้าของแฮสแท็กหัวนมชมพูนั่นเอง

มาริโอเนี่ยผ่านเหตุการณ์การคัดเลือกทหารเนี่ยสองปีแล้วนะ
แต่ตอนนี้ฐานเกณฑ์หกสองก็หลายคนก็ยังคิดถึง

นั่นแหละอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นะฮะก็วันก่อนเนี่ยก็ไปเจอนะฮะ
ดาราหลายคนบ้านเราก็ถึงเกณฑ์ไปคัดเลือกทหารเหมือนกัน
หนึ่งในนั้นก็ใครไม่มาเจมมานะคะ
ถูกแฟนโฟกัสที่เดียวกับมาริโอเช่นเดียวกันเขาบอกว่า

ใสเหมือนมาริโอเลยฟรุ้งฟริ้งไม่ต่างกัน
แต่ว่าเจมมาเขาบอกว่างานนี้เขายอมแพ้มาริโอนะเดี๋ยวไปฟังมาริโอซิ
ตอนนี้เขายกให้เป็นแชมป์หัวนมชมพูเลยนะจ๊ะรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย

โอ้ก็ดีใจมากเลยครับที่ ทุกคนเห็นคุณค่าของหัวนมโม่ครับ
ก็จะดูแลมันอย่างดีครับพยายามจะขัดถูเช้าเย็น
มันผ่านมาหลายปีแล้วพี่ ผมก็รู้สึกว่าก็โอเคครับพี่ยินดีครับ ดูเป็นความภาคภูมิใจ นาทีนี้เอาจริงนะดิฉันไม่อิจฉาใครนอกจากจันจิ อยากจะขอสิงร่างจันจิสักหนึ่งชั่วโมง จริง
คิดดูว่าจันจิเนี่ยเป็นคนที่ได้ครอบครองหัวนมชมพูของสาวทั้งประเทศ

แบบใกล้ชิดแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะ